ทุกๆห้าวันอย่างที่เขาบอกอันที่หนึ่งอันนี้คือความขัดแย้งที่ผมไม่เห็นด้วย
ซึ่งสมัยก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก็คงต้องยอมกันไป
เพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบเราจดทะเบียนกัน

มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นตามเอกสารนี้แล้วก็
ก็พยายามอยากจะวิงวอนไม่อยากจะใช้สิทธิ์พร่ำเพรื่อหรอก
เพราะว่าก็เป็นพ่อกับแม่กันก็พยายามจะวิงวอนว่าพอได้แล้ว
เธอมาหาลูกได้ทุกเมื่อดีกว่ามาหาที่บ้านก็แล้วกันหรือว่าอะไรสักอย่างนึง
แทนที่จะให้ลูกย้ายไปย้ายมาทำไมเราเป็นผู้ใหญ่เราไม่เป็นคนย้ายแทนอะไรก็ว่ากันไป
มันมีวิธีที่จะต้องไปจัดจานลงกันในรายละเอียดมาพูดคุยกันใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ขอน้ำหน่อยได้ไหมครับ ขอน้ำ ขอน้ำเลย น้ำเปล่าจ้า ยังไม่มี
ขออนุญาตนะครับแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเพราะว่าไม่เหมาะสมนะฮะ

แล้วก็มีความตั้งใจแล้วว่าต้องหาโรงเรียนที่ลูกชอบให้ได้เรียนใกล้ๆบ้าน

ทั้งหมดสามโรงเรียนในในแถวสุขุมวิทแถวบ้าน

ก็ได้แจ้งทางคนของคุณต่ายพี่เลี้ยงของคุณต่าย

คุณใต้ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้มาด้วยไม่ได้ว่างมาแล้วก็ได้แจ้ง
สอนถึงสามภาษาก็คือมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นด้วย
อะไรด้วยก็ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือลูกชอบมันบรรยากาศมันดี คือสอนเป็นสไตล์ฝรั่งแต่ว่าวินัยเหมือนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ผมก็ชอบแล้วก็คิดว่าคุณต่ายก็น่าจะชอบเพราะว่าเขาก็ชอบอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นญี่ปุ่นอยู่แล้วด้วย
เขาก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ ผมก็พอพูดภาษาญี่ปุ่นได้ มันก็น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ก็เลยสมัครไปตั้งแต่พฤศจิกายนละ แล้วก็ได้
เดี๋ยวรู้โรงเรียนลูกอีก แล้วก็มีแล้วก็ได้โอนเงินอะไรไปจัดการเอ่อสองใบในการ
พูดง่ายคือพ่อเอาลูกไปสมัครเรียนแล้ว แล้วก็จ่ายเงินอะไรไปแล้วอะไรไปแล้ว ลูกกำลังจะเริ่มเรียนแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ปรากฏว่าเดือนน่าจะเดือนต้องรอให้ฟังคุณตาเองดีกว่า ก็น่าจะกุมภามั้งที่เขาก็ไปสมัครอีกโรงเรียนหนึ่งใกล้บ้านเขา อีกที่หนึ่ง
ก็คือบ้านเขากับบ้านผมอยู่ไกลกันก็เลยไปสมัครอีกที่หนึ่งอีกอย่างเงี้ย
แล้วใครจะรับผิดชอบถึงความสับสน ที่จะเกิดกับ ลูกสาวในการที่จะต้องมีโรงเรียนสองโรงเรียน แล้วโรงเรียนกำลังจะเปิดเทอมเดือนเมษายนนี้มันก็ต้องมาถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาพูดคุยกันให้ รู้เรื่องไปเลย
สิ่งที่ที่ทำไปตั้งแต่พฤศจิกายนเงินที่ต้องจ่ายไปแล้วอะไรแล้ว แล้วก็เรื่องโรงเรียนที่ลูกจะไปเรียนแล้วเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่าก็คือมันมันได้มีการจัดการไปแล้วอะไรเงี้ย ก็
เลยมีความจำเป็นยิ่งเข้าไปใหญ่ที่จะต้องพูดคุยกันอีกว่าเอ้ยถึงคุยกันได้แล้ววันกลับมาที่เหตุการณ์ก็คือวันนั้นผมก็ตั้งใจจะเอาลูก ตามนั้นถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็โอเคแต่ถ้าเกิดมีปัญหาไม่ได้แต่ว่า
เนื่องจากว่านี่ก็ปลายมีนา แล้วก็ต้นเมษาลูกก็ต้องไปเรียนหนังสืออีก ผมก็เลยบอกเฮ้ยใช่เราผมก็เราก็ ยากที่จะต้องพูดคุยกันให้รู้เรื่องใช่ไหม แต่ว่ามันถึงเวลาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ผมก็บอกเขาบอกว่า นัดคุยกันแล้วละอ่าเรียกอ่า ผมอยู่กับผมอยู่กับทนายผมก็บอกว่าโอเคมานัดคุยกันเลยคืนนี้ละมันต้องคุยกันคืนนี้แล้วว่าจะจัดการกันยังไง เพราะว่าปล่อยให้ลูกไปเรียนสองโรงเรียนไม่ได้แล้ว
ก็ต้องมาพูดคุยกันว่ามาหาวิธีคิดกันหรือว่ายังไงที่จะทำให้รู้ว่าลูกจะเรียนที่ไหนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะปล่อยให้ลูกมีสองโรงเรียนอย่างนี้ นัดคุยตั้งแต่วันนั้นไงครับซึ่งพอนัดคุยวันวันนั้นเนี่ย พี่คิดว่ามันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นไหมในการที่จะต้องพูดคุยกันระหว่างพ่อกับแม่แล้วลูกอยู่ด้วยแล้วมันอยู่กลางเซ็นทรัลเคือนัดคุยวันนี้เหรอคะ วันนั้นวันที่เกิดเรื่อง วิลด์ใช่ไหม

คุยกันนะพอเปิดมาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแล้ว อย่างที่เห็นอยู่ พอมันกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วมันก็เลยเริ่มคุยกันไม่ได้แล้วตอนนี้ แต่สิ่งที่ต้องการที่จะทำเนี่ยก็คือต้องการที่จะปกป้องพี่พิมพ์แล้วก็ยกเขาออกจากความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น เพราะว่ามันมีประสบการณ์มาไม่รู้กี่ครั้งแล้วที่เวลาพอพ่อกับแม่จะคุยกันเนี่ยมันลูกอยู่ในนั้นไม่ได้ ก็เลยคิดว่าตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ก็คิดว่าต้องยกพี่พิมพ์ออกจากความขัดแย้งก่อน แล้วก็ไอ้สิ่งที่มันค้างคายืดเยื้อมาเนี่ยคงต้องมาพูดคุยกันให้รู้เรื่องแล้วว่าเราจะกำหนด
วิธีที่จะเลี้ยงดูบุตรอย่างมีเสถียรภาพต่อไปในอนาคตได้อย่างไร แล้วลูกจะเรียนยังไงอะไรยังไง ก็ลองมาให้ให้พูดคุยกันก็ทุกวันนี้สองสามวันที่ผ่านมาก็ยังได้ติดต่อกันอยู่ วันที่เกิดเรื่องนั้นก็ยังคุยกัน ตลอดอยู่ แล้วก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าแบตกำลังจะหมดนะ ไม่ใช่การปิดเครื่องหนี บอกไว้ก่อนแล้วแบตจะหมดนะ

จะให้เอากองเชียร์ออกทั้งสองฝ่าย สติมันไม่มีทั้งสองฝ่ายคนของฝ่ายฝั่งใครก็
จะต้องมาพูดคุยกัน แล้วก็เอาเอาความผาสุกของลูกเป็นหลักเอาความมั่น
ของลูกเป็นหลัก แล้วก็ตอนนี้ต้องต้องยกลูกออกจากความขัด

แม่มาคุยกันเนี่ยมัน มันแล้วให้
นั่งอยู่ด้วยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ แสดงว่าก็ยังไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหมครับกับสองสิ่งที่เรายื่นข้อเสนอไปให้ไลน์ คุยมา

คุยก็คือว่าผมก็มานั่งคุยกันได้
แล้วมานั่งคุยกันได้แล้ว ก็คงเอ่อก็คงจะมาก็ก็คงก็คงยังไงยังไงมันก็คงต้องคุยอะครับแต่ว่า แต่เขาก็ยังไม่มามาคุยกับ คุยแต่ตกลงกันไม่ได้เหรอครับพี่

อะไรที่มันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็ต้องใช้เวลา

เพราะฉะนั้นก็พยายามต้องต้องเริ่มกระบวนการใหม่

ให้มันไม่ไปกระทบลูกแล้วให้เขาโตมาเป็นบุคลากร
ที่ดีได้ให้เขาไม่มีไม่มีรอยแผล
ทางใจหรือว่าอะไร เราไม่ได้มีนัดวันอย่างเป็นทางการว่าจะคุยกัน

จะบอกลูกยังไงว่าให้เตรียมตัวไปโรงเรียน ไหนหรือว่าต้องไปที่ไหนก่อน
พี่ต้องช่วยผมคิดแล้วแหละ แล้ว แล้วพี่ป่าเองเขามีข้อเสนออะไรกับพี่พิมไหมครับว่า จะอย่างไรดี ไม่ใช่ หลังวันที่สิบเอ็ดที่ศาลตัดสินมาแล้วเขาไม่มีพูดอะไรกลับมา
ก็รายละเอียดในชั้นศาลครับคง

ก็คง ให้คือ

เราก็เคยรักกันมาก่อน อยากจะ
หนึ่ง เอากองเชียร์เราออกไปให้หมด
ขอให้เป็นเราสองคนนั่งคุยกันไปเรื่อยๆ

อคติมันทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่

ไม่ว่ายังไงยังไงมันก็ต้องคุยกันไปได้แต่
ถ้าเกิดมันสมมุติว่ามันก็ยังไม่ได้อีกทีนึงก็
ให้เป็นไปตามกระบวนการของศาลต่อไปก็ได้

แล้วเป็นเรื่องของพฤติกรรมของต่ายด้วยไหมครับกับตามที่มีข่าว
ไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ไม่พาดพิงบุคคลที่สามครับ ไม่เหมาะครับ
ก็ต้องถามเขาครับไม่ไม่เหมาะอีกเช่นเดียวกัน
เขาอาจจะเขาอาจจะแปลเอกสารนี้อีกแบบหนึ่ง
คุณต้องแยกนะฮะว่าสิทธิปกครองลูกกับทะเบียน
สมรสคนละเรื่องแล้วนะครับอันนั้นชัดเจน ซึ่งเขารู้ในกติกาที่ศาลบอก เขาอาจจะแปลไปอีกอย่างหนึ่งครับ ความเข้าใจของเขา

อย่าเอาลูกเข้ามาอยู่ในความขัดแย้งตรงนี้ก่อน

ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนแล้วก็
คราวที่ยังตอนนี้บรรยากาศมันมันมีความขัดแย้งถูกไหมครับ
ผมไม่อยากให้เอาลูกไปถึงแม้ว่าเขาอยากจะไปงานอะไร
แล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่ของพี่ๆสื่อมวลชน

แล้วก็รูปที่อยู่ในบรรยากาศมาคู่อะไร
ข่าวนี้มาคู่แล้วอีกสิบปีเขาก็จะต้องมาเห็นข่าวอะไรพวกนี้
ผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่อยากให้ไป
ที่ที่อยากจะขอบคุณก็คือครั้งสุดท้ายที่ที่ทางคุณแม่เขามีสัมภาษณ์
แล้วมีไม่รู้ว่าพี่สื่อมวลชนที่ไหนผมจำไม่ได้แล้วที่ บอกว่า
เอาลูกออกมาเถอะ อย่าอุ้มลูกไว้เลยให้เอาลูกออกมาเถอะ
ใช่เพราะว่าก็คุณมันมันเราคนเราเป็นพ่อคนเป็นพ่อเป็นแม่จะให้พูดเรื่องว่า
ครอบครัวจะแตกแต่ว่าอุ้มลูกอยู่ในภาพมันมันไม่ได้
ซึ่งหลักการก็คือหลักการนั้นกับหลักการเมื่อวานก็คือหลักการเดียวกัน
ว่ามันพี่ๆสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่ของพี่ๆสื่อมวลชน
พี่พิมก็ต้องยอมรับในการที่จะต้องโดนแสงแฟลชโดนการสัมภาษณ์
แล้วก็ข่าวที่จะต้องออกมาว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ครอบครัวเป็นอย่างนี้
แล้วเมื่อเขาอายุสิบสามเขากลับมาดูรูปตัวเองเขาเปิดขึ้นมาก็จะเป็นรูปเขา

ไม่ได้ อย่างนี้เรียกได้ว่าวันนั้นที่เซ็นทรัลเวิลด์คือพี่จะไปตกลงกัน
ไม่ถูกครับเงื่อนเงื่อนในเงื่อนไขในหัวในความคิดตอนนั้นก็คือ
คิดว่าถ้า ถ้ามันเอาความผาสุขของลูกเป็นหลัก
ถ้าลูกบอกว่าโอเค โอเค แต่ถ้าเกิดลูกบอกว่าไม่โอเค
ก็คงไม่ได้แล้วแล้วก็อาจจะอาจจะแก้ปัญหาด้วยกัน
เชิญคุณแม่มาที่บ้านแทน หรือว่าให้ผมไปกับลูกที่บ้านเขาแทน
หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ไม่เอาแบบว่าพอไปถึงแล้วก็ส่งมอบให้กันเหมือน
เป็นสิ่งของแล้วแยกกันอย่างนั้นไม่เอาแล้วพอแล้ว
คือทุกวันนี้คุณเคนก็ไม่ได้กีดกันถ้าเกิดต่ายเขาจะมาหาลูกที่บ้านหรือว่าอะไรยังไง ก็ถ้า
กีดกันก็กีดกันตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ว่านี่มันผ่านมาตั้งกี่เดือนแล้ว
แล้วหลังจากนี้เราจะเลี้ยงลูกคนเดียววางแผนยังไงบ้างครับ วางแผนยังไงบ้าง
ต้องวางแผนร่วมกับเขาครับ อย่างอย่างคำพิพากษาที่ออกมาทั้งหมดของศาลทั้งหมดนะครับพี่ต่ายได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดในใบนั้นหรือเปล่า เอ่อ
ผมไม่แน่ใจครับแต่เขาก็มีทนายของเขา
มันไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่หน้าที่ของเราเขาก็มีทนาย ของเขาครับครับ แล้ว ผมอ๋อเขามีทนายของเขาอยู่แล้ว อ๋อ อะสมมุติถ้าเขาไม่มา คุยล่ะ
เข้าใจคำถามผมไม่เคยผมไม่เคยเอานี่ไปอ้างเขาหรือว่าไม่เคยเอาไปโชว์เขา

คือนี่มันไม่ใช่ศาลอาญาไม่ใช่ศาลแพ่งนี่มันคือศาลนี่มันคือเรื่องของครอบครัว
มันต้องพยายามพูดคุยกันก่อน ไม่ใช่ว่าอ้างเละเทะอ้างไปอ้างอ้างตลอดเวลา
ถ้ามันสิ่งสาเหตุเดียวที่จะต้องอ้างก็คือว่าถ้าลูกไม่ไหว
นะนี่ ถ้ามันถึงขีด
วันนี้เขาไม่มาคุยกับเราแต่ว่าลูกก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปเราจะต้องวางแผนให้ลูกยังไงโดยที่เราเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคนเดียวคิดภาพนั้นไว้ไหมครับ เอางี้ถ้างั้น

พี่อย่างนี้ว่าอันอันที่หนึ่งเงื่อนไขแรกคือ
ผมคิดว่ายังไงคุณแม่เป็นส่วนสำคัญในในชีวิตของพี่
ผมคิดคิดกลับกันนะผมโตขึ้นมาเนี่ยอยู่กับคุณพ่ออยู่กับคุณแม่
มีความครอบครัวอบอุ่นมีมีความสุขในขณะเดียวกัน
ตัวอย่างที่มีให้เห็นแม้แต่ในวงการก็มีเยอะ
ที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่มีส่วนที่จะเข้ามาร่วมดูแลกันได้
ยังไงคุณต่ายก็ต้องเข้ามาร่วมดูพี่พิมพ์แต่คราวนี้
ตามหลักทฤษฎีจิตวิทยาอะไรมันต้องมีผู้ปกครองหลักผู้ปกครองรอง
ถ้าเกิดคนเรามันตกลงได้กันได้ตั้งแต่แรกมันอาจจะไม่ต้องหย่าตั้งแต่แรกก็ได้ใช่ไหมครับก็คือ
ถ้ามันแย่งกันด้วย ห้าสิบ ห้าสิบ นี่มันก็ไม่เหมาะใช่ไหมครับ มันก็เลยต้องหาวิธีที่จะทำยังไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ผมจะมีความสุขมาก
เพราะว่าก็ยังยินดีที่ยังอยากจะเป็นเพื่อนกับเขาอยู่
ยังมีความยินดีที่จะดูแลลูกด้วยกันอยู่
แต่ชีวิตผมก็ต้องดำเนินต่อไปใช่ไหมฮะ
แต่ถ้าเกิด ในคำถามของพี่คือในกรณีที่ผมต้องการที่จะเลี้ยงเดี่ยว
ผมไม่ไม่มีปัญหาเลย ใช่ อืม
ทุกวันนี้ก็ยัง อาจจะเป็นเพราะว่าผมโตมาที่ต่างประเทศที่นิวซีแลนด์หรืออะไรเนี่ย

ถ้าเป็นต่างประเทศนี่ความเป็นผู้ปกครองไม่ได้กำหนดด้วยเพศสภาพ

แสดงว่าคุณคิมก็อยากคิดว่าอยากตุ๊กตาอยู่ในช่วงชีวิตของลูก

ถ้าเกิดถ้าเกิดคุณเป็นพ่อที่รักลูกจริงคุณก็ต้องตอบอย่างที่ผมตอบ

ณวันนี้ถามคุณทิมยังรักต่ายอยู่ไหมครับ เอ่อ
มันคงเป็นความหวังดีที่มีต่อกันและกัน
แล้วก็คงบทบาทในเรื่องของสามีภรรยาก็คงจะยุติไปอย่างอย่างที่อย่างนั้นจริง ๆ
แต่ก็ความรักมีหลายแบบ

ที่เวลามันมีปัญหากันตอนแรกเนี่ยมันไม่สามารถที่จะพูดคุยอะไรกันได้เรื่อง
เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่มันมาถึงทางตัน

คือมันทางตันแล้วมันก็ไปต่อกันไม่ได้มันต้องถอยกันคนละก้าวหรืออะไรก็แล้ว
แต่ ก็ยังมีความ ยินดีที่ยังอยากจะเป็นเป็นเป็นเพื่อนเป็นฝูงกัน
หรือว่าเป็นคนที่รู้จักกันแล้วก็คอยที่จะคอยช่วยเหลือดูแลซึ่งซึ่งกันและกันในในลักษณะนั้นซะมากกว่า
แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาเป็นสามีภรรยากันอีก
คุณทิมคิดว่าการที่ออกมาพูดวันนี้คิดว่าเรื่องมันจะจบไหมครับ หรือว่า ผมก็คิด ผมก็

ผมคิดคิดก่อนว่าสิ่งที่ก่อนที่จะมาเนี่ยผมคิดก่อนว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก
อันนี้เป็นเรื่องภายในหรือภายนอก อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องสาธารณะ
ก่อนที่จะพูดทุกอย่างก็คือไม่ไม่ได้ต้องการที่จะมาทำเพื่อที่จะแก้ตัว
หรือเพื่อที่จะให้มันเป็นเงื่อนไขหรือเป็นชนวนในความขัดแย้งมากขึ้นไปอีก
ถ้าเกิดผมต้องการที่จะให้มันเป็นเรื่องมันการให้มันเอ่อเป็นการแก้ตัวอะไรก็ทำไปนานแล้ว
นี่ก็ผ่านมา สิบสาม เดือนแล้วนี่เป็นครั้งที่ สอง ครั้งแรกนี่ก็หนีหนีเต็มที่แล้ว

ว่าอย่างที่อย่างที่เรียนไปว่าว่าอย่างที่เรียนไปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้ว
ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งอันนี้
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา มันเป็นเรื่องของเราของผู้ใหญ่

เพราะฉะนั้นก็ไม่ไม่อยากจะจำเป็นที่อยากจะให้

ไม่อยากจะเพิ่มให้มันกลายเป็นสืบความยาวสามความยืด
หรือถ้าอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จริงที่ถูกต้อง

อันนี้มันผมคิดว่ามันก็ต้องทั้งสองฝ่าย
แต่ว่า ความอดทนมันต้องมีครับ

อันนี้ก็ต้องอยากจะขอความกรุณาให้ แยกแยะนิดนึง
ว่ามาในที่นี่ในฐานะคุณพ่ออย่างเดียว
ไม่ได้มาในในฐาในฐานะอื่น
ผมยังมีความเชื่อว่ายังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้
แล้วก็ทำหน้าที่ทั้งสองหน้าที่ได้อย่างได้เต็มประสิทธิภาพ
อย่างที่บอกก็มันก็ผ่านมาพอสมควร

ถึงแม้ว่ายังอาจจะต้องมีการตกลงกันอีกแต่
เมื่อลูกก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ช่วยตัวเองได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ไปโรงเรียนปุ๊บผมก็เริ่มมีเวลาแล้วอะไรแล้ว

ก็ไม่ก็ต้องขอบคุณเขาครับ
จริงๆผมคิดว่าเรื่องที่เป็นเรื่องครอบครัวก็ไม่ไม่อยากจะพูดเลยด้วยซ้ำไป
ก็ตรรกะเดียวกัน เพราะว่าตารางชีวิตมันเป็นอย่างนี้ บางทีผมก็ต้องผิดนัดผู้ใหญ่เช่นเดียวกัน
แต่แล้วการขอโทษผู้ใหญ่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ว่าผมมีเบอร์โทร ผมก็คงจะโทรไปขอโทษ
ผู้ใหญ่ว่าขอโทษนะครับวันนี้ผมไปงานตามที่สัญญาไว้ไม่ได้
แต่ว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องที่กลายเป็น สาธารณะ
เพราะว่ามันโยงถ้ามันเป็นเรื่องสาธารณะของคุณกับผมสองคนโอเค
แต่นี่มันมีบุคคลที่สามบุคคลที่สี่มีไอ้อันที่มันมันโดนโยงไปถึงด้วยเนี่ย
มันคิดว่ามันมันไม่น่าจะให้เป็นอย่างนั้นครับ ทุกวันนี้พี่ต่ายก็ยังเข้าออกบ้านได้
ก็ใช่ครับเพราะว่าเป็นเป็นสินสมรสของเขาครับ
อย่างเรื่องนี้อย่างเงี้ยครับก็ เขาเขามี ไม่เอาเดี๋ยวตอบตอบโต้กันเรื่องเล็กด้วย
ครับไม่ตอบโต้กัน ทำไมนะครับ อันนี้เราได้เจอหน้าพี่ต่ายบ้างยังครับ ได้เจอ

ยังไม่ได้เจอเลย ยังไม่ได้เจอแต่ก็ยัง

ครั้งล่าสุดที่ ที่ลูกไม่ได้ไปอะค่ะ ก็วัน

เออพี่ทีมคุณทีมคุณทีมคุณทีม คุณทีมคุณทีม อ่าผมก็ เลยตอบผมตอบแทนลูกไม่ได้
พี่ถามว่าอะไรนะครับ บอกว่า ถ้าตกลงกันไม่ได้
ถ้าตกลงกันไม่ได้ ตกลงกันไม่ ได้ ก็
ก็มันมันตามกระบวนการศาลอยู่แล้วครับ
แต่ก็อย่างที่บอกครับคนเป็นเคยเป็นเป็นสามีภรรยากัน
มันไม่มีความมันถ้ามันไม่ สุดๆจริงๆมันก็ไม่ควรที่จะต้องพึ่งศาล
ก็พยายามแบบเฮ้ยหาวิธีคุยหาวิธีคุยหาวิธี
คุยคุยคุย ไม่ได้ก็ต้องถอด
แต่แต่การคุยมันมันต้องอยู่ในในเงื่อนไขที่เหมาะสม
ไม่ใช่ว่าต่อหน้าลูกหรือว่าต่อต่อหน้าสาธาร
ชนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างตอนนี้พี่พี่ทิมจะหาคนที่มาเป็นตัวกลางในการเคลียร์เรื่องนี้ให้ไหมคะ
ที่ผ่านมาอย่างที่เรียนนะสิบสาม เดือนที่ผ่านมาก็มีความพยายามทาง เอ่อทางผู้ใหญ่ที่เคารพทั้งสองฝ่าย
เพื่อนฝูง ผู้เชี่ยวชาญด้านการสมรสโดยโดยเฉพาะมามาตลอดครับ
ก็ถ้าคุยกันได้สองคนใหม่
บางทีตอนนั้นเหตุผลมันใช้ไม่ได้เวลาอาจจะใช้ได้ตอนนี้
ถ้ามันยังไม่ได้อีกมันก็อยู่ในกระบวนการศาลอยู่แล้วครับ
ฝากอะไรถึง ถ้าเกิดว่าต่ายเขาดูอยู่ตอนนี้อยาก ก็
ก็คิดว่ามานั่งคุยกันเถอะสองคน
นึกถึง ตอนที่ เริ่มรักกันใหม่ๆก็ได้
แล้วก็ เอ่อ อืม คอย พี่หนุ่มบีบ

เขาก็มีข้อดีอยู่บ้างก็พยายามมองในมุมนั้น

ลองพยายามพูดคุยกันอีกสักรอบนึง
แล้วก็มันเป็นเรื่องของครอบครัว

แต่ว่ามันกระทบกับลูกก็คือต้องเอาลูกมาเป็นคำนึงถึงด้วย

มันก็คือเอาเอาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไว้แล้วก็มีสติเยอะๆ
คิดว่าเออเราเราเรายังแก้ปัญหานี้ได้ดีกว่านี้
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ
ว่ามันยังทำได้ไม่ดีเลยในฐานะพ่อแม่ของลูก
ก็น่าจะพยายามทำได้ให้ได้ดีกว่านี้
แล้วก็ ในส่วนตัวที่ได้ จุดยืนที่ได้ชี้แจงไปชัดเจน
ก็คือว่าความมั่นคงทางอารมณ์ของลูกเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
แล้วก็ถ้าอะไรที่มันทำให้เกิดปัญหากับลูก
ก็คงอันนี้คงคงยอมให้ไม่ได้
โอเคเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ อันนี้โรงเรียนโรงเรียนน้อง